แต่มาดูชายชาวลบบุรีนี้ก่อนตามไปง้อเมียที่ร้านหมูกระทะ
เมียไม่คุยด้วยกลับไปเธอกลับไปเขาโมโหครับ
โมโหตอนแรกเอาปืนมายิงขึ้นฟ้าก่อนขู่สองนัดปั้งปั้งนะครับ
กับเพื่อนที่กินหมูกระทะไม่อยู่แล้ววิ่งขึ้นรถ
วิ่งขึ้นรถตามไปยิงที่รถอีกคุณผู้ชมฮะ ตำรวจสภพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ
ทั้งในและนอกเครื่องแบบมากันกว่ายี่สิบนายมีโล่มาด้วย
เจรจากับผู้ก่อเหตุอยู่นะครับที่ใช้ปืนจี้ภรรยาอยู่ในรถเก่งโตโยต้าสีเงินของเพื่อนภรรยา
โดยไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลย หลังจากเขาเนี่ยยิงขู่ขึ้นฟ้าก็สองนัด
อย่างที่ผมเล่าไปแล้วยิงเข้าไปในรถด้วยนะ ยิงเข้าไปในรถนัดหนึ่งฮะ
ตำรวจใช้เวลาเจรจาอยู่นานเลยยังไม่เป็นผลครับสถานการณ์เริ่มตึงเครียด กันเลย
ใครไม่เกี่ยวข้องอย่าเข้ามา ชาวบ้านที่นั่งกินหมูกระทะเลิกครับ
ไม่กินแล้ววิ่งหนีเอาตัวรอดก่อน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านหมูกระทะ
ธนพลซอยสิบแปดริมถนนสายตรีทางหลวงหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ด
เส้นทางลบบุรีวังม่วงตะบนพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคม
จังหวัดลบบุรีฮะ ตำรวจใช้เวลาเจรจาอยู่นาน ค่ะ
ไปพาพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุมาครับ มาคุยไม่อยากให้เหตุการณ์บานปลาย
ในที่สุดคุณผู้ชม ผู้ก่อเหตุยอมวางปืนครับ
ยังมีเก้านัดนะยิงไปแล้วสาม
จากการตรวจสอบในรถนะครับที่ผู้ก่อเหตุยิงเข้าไป

มีเพียงรอยกระสุนปืนที่กระจกหลังซ้ายทะลุเบาะรถเท่านั้น

ไปสอบสวนที่สพพัฒนานิคม
ทราบชื่อต่อมาคือนายธีรพัฒน์วงกุหลาบอายุสี่สิบสามปี
ตอนแรกเครียดเครียดไม่พูดเลย

แต่พอเขาเริ่มผ่อนคลายเจ้าหน้าที่เริ่มคุยนะครับ
เขาเล่าฮะเขาเล่าบอกว่าช่วงค่ำเนี่ย

มารู้ว่าอ๋อเมียไปกินหมูกระทะ
เมียอยู่กันมาเป็นสิบปี
ปีได้ยังไงไม่สิบปีได้ยังไงก็มีลูกสิบหกคนหนึ่ง
หมายถึงอายุสิบหกปีกับสิบห้าปี
แต่ระยะหลังครับทะเลาะกันหมางกัน

เขาก็ตามพยายามไปขอโทษนะง้อเนี่ยขอคืนดี

แล้วลูกที่อยู่กับเขาก็ห่วงแม่แม่ไปไหนอะพ่อ
มาพบว่าภรรยาไปนั่งกินหมูกระทะอยู่กับเพื่อน
ก็เข้าไปขอพูดคุยนะแต่ถูกภรรยาไล่
ไล่ไม่คุยด้วยนะครับก็เลยเดินไปเอาปืนที่รถ
ยิงขู่ขึ้นฟ้าสองนัดปั้งปั้งนะฮะชาวบ้านหนีกันกระเจิงแล้ว
เมียกับเพื่อนก็หนีครับหนีขึ้นรถไป
แล้วก็ใช้ปืนไปทุบที่รถแล้วก็ยิงอย่างที่ผมเล่า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดจะทำร้ายนะไม่ได้คิดจะเอาชีวิต
หลังเกิดเหตุนะครับภรรยาเห็นใจสามีครับ
โอ้โหฉันไม่คิดว่าเธอจะเครียดขนาดนี้นะฮะ

มีปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็พกปืนไปในที่สาธารณะ
ข่มขู่และทำให้เสียทรัพย์มีโทษทั้งปรับและจำคุกครับ ค่ะ